ฟังชื่อดูร้ายกาดมากเลยนะ
เพราะว่าเข้าไปงัดแงะ
แล้วก็เข้าไปขโมยของขโมยเงิน
ตามปั๊มน้ำมันเราเจอเยอะ อ่า ใช่
ร้านกาแฟร้านอื่นด้วยแหละถ้าเขาเจอสบโอกาสเขาก็ทำหมด
ซึ่งเขาบอกไว้ว่าทำไมเขาถึงเลือกร้านกาแฟตามปั๊มน้ำมัน

แต่ว่าคนร้ายคนนี้นะครับผู้ต้องหาคนนี้
ตำรวจสนตลิ่งชันจับกลุ่มได้
ชื่อว่านายเกียรติไกรสอนศรีไกรลดนะฮะอายุสามสิบเจ็ดปี

ก็จับได้ที่บ้านพักย่านบางบัวทองนะครับ

หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีรักทรัพย์
ตามร้านกาแฟชื่อดังในปั๊มน้ำมัน
โดยเฉพาะร้านคาเฟ่อเมซอนนะฮะ
แล้วก็ร้านอินทานินนี่ก็โดนนะครับ

แล้วก็เอาภาพนี้มาให้นายเกียรติไกรสอนดู
ที่สุดแล้วก็จำนวนด้วยใบหน้าและหลักฐานของตัวเองนะครับ
ก็ยอมรับสารภาพนะครับ
โดยผู้ต้องหาพฤติกรรมก็คือ
ตระเวนลักทรัพย์ตามร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน

ในกรุงเทพนครปฐมสมุทรปราการนนทบุรี
ถ้าเอาแค่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
จนถึงปัจจุบันก่อนที่จะถูกจับกลุ่มได้เนี่ย
เขาทำไปแล้วสามสิบกว่าครั้ง
ทรัพย์สินไปสามแสนกว่าบาทนะฮะ
ครั้งล่าสุดที่ลงมือก่อเหตุ
ได้เงินไปสูงสุดกว่าหกหมื่นบาทนะฮะ

ตอนที่ผู้ต้องหาก่อเหตุเนี่ย
เป็นหลักฐานหลายจุดเลยนะครับ
การก่อเหตุครั้งล่าสุดสิบเจ็ดสิงหาคมนะครับ
เข้าไปลักทรัพย์ร้านกาแฟอเมซอน

แต่ว่าตอนนั้นได้ไปสามหมื่นแปด
ที่เคยได้สูงสุดเนี่ยเคยได้ถึงหกหมื่น

แล้วที่เลือกลงมือไป
หลังจากร้านปิดมักไม่ค่อยมีคนดูแล

ก็แน่นอนเพราะว่าอ่า อยู่ในปั๊มน้ำมัน
มีไฟมีเด็กปั๊มมีอะไรพวกนี้ ใช่ค่ะ
แต่ผู้ต้องหาบอกว่าทำเลที่ตั้งของจุดที่เป็นปั๊มเนี่ย
มันอยู่ด้านในแล้วก็ทึบสายตามีต้นไม้บดบั่น
คือคาเฟ่อเมซอนเนี่ยโดยโดยการตกแต่งร้านของเขาเนี่ย
มันก็จะเหมือนอยู่ในป่าอเมซอนนะคะเขาจะมีต้นไม้เยอะมาก
เวลากลางวันลูกค้ามาแวะพักผ่อน
ใช่มันก็ได้มองต้นไม้รื่นรมเขียวชะอุ่มอย่างนี้ไง

มืดเลยทึบเลยนะครับบังสายตาเลยนะครับ
แต่ละครั้งที่เข้าไปจะทำทีเดินเข้าไปห้องน้ำก่อน

เพราะว่าเขาก็จะอยู่ใกล้ห้องน้ำอีกมันอยู่ใกล้กัน
คนร้ายก็จะเดินไปที่ห้องน้ำก่อนทำทีไปเข้าห้องน้ำ
ระหว่างนี้ก็จะสอดส่องหาดูว่าจุดไหนที่น่าจะเข้าไปได้
แล้วเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอาชีพรับเหมาก่อสร้างมาก่อน

ผู้ต้องหาบอกว่ารู้ดีว่าโครงสร้างของร้านกาแฟแบบนี้ไม่ค่อยแข็งแรง

อดกระจกตรงไหนมุดตรงไหนเข้าตรงไหนแกะผนังร้านตรงไหน
ตรงไหนไม้จริงไม้เทียมตรงไหนเป็นปูนเป็นอิดรู้หมด
ความสามารถก็มีเอามาใช้ด้านนี้แทนเนาะ ใช่
ต้องมาทำด้านนี้เพราะว่าอาชีพรับเหมาก่อสร้างที่เคยทำเนี่ย
ขาดทุนเป็นหนี้กว่าสองแสนก็เลยตัดสินใจ
เข้ามาลักทรัพย์ตามร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน
จนสามารถปลดหนี้สินได้ทั้งหมด
ทำไมอ่านอย่างภาคภูมิใจ โอ้โห
คือ เดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อย
เดินไปที่ห้องน้ำแล้วก็ไปดูช่วงด้านหลังว่ามันมืดไหมมีคนไหม
ก็ไปรื้อทรัพย์สินข้างในพื้นที่มันเปลี่ยว

ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีเพราะบางสถานที่ก็ไม่มี
เราทำมาประมาณกี่ครั้งแล้วลักษณะนี้พฤติกรรม
ประมาณสามสิบกว่าล้านได้ครับ
ร้านส่วนมากเป็นร้านกาแฟ อเมซอนอินทนิน ในปั๊มน้ำมัน

เพราะว่าไม่มีคนนอนในนั้นไม่มีคนเฝ้า อ่า

ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้จริงไม่จริงอะไรยังไง
แต่ว่าร้านกาแฟท่านก็ไประวังความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะฮะ
เพราะว่าผู้ต้องหาบอกว่าตามร้านกาแฟในปั๊มเนี่ย
มักจะไม่ค่อยเก็บเงินที่ขายได้ออกไป
บางทีไปเจอก็เสียบกุญแจเครื่องคาทิ้งไว้ก็มี
ไปถึงเนี่ยเข้าไปที่กล่องไอ้นี่ก่อนตรงแคชเชียร์ที่เขาเก็บเงิน
ถ้ามีกุญแจปุ๊บก็เปิดเอาไปเลยนะถ้าไม่มีก็งัด
ถ้างัดไม่ได้หรือว่าเปิดกล่องได้แล้ว
กล่องแคชเชียร์เก็บเงินของเขาแล้วไม่มีเงินอยู่เนี่ย

กล่องทิพย์ที่เขาจะให้ลูกค้าจะให้ทิพย์พนักงาน

เชื่อว่าผู้ต้องหาต้องก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยครั้ง
เพราะทรัพย์สินที่ได้ไปมันเยอะเหลือเกินมันมากเหลือเกิน
ถึงขั้นปลดหนี้ได้อะ ใช่ไม่
ใช่แค่สามแสนไม่ใช่แค่สามสิบกว่าครั้ง
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
คุมตัวไปฝากขังเรียบร้อยแล้วนะฮะ